ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีกันบ้างนะคะ
สำหรับเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ที่ผ่านมาเราอาจจะนำเสนอเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ

แต่วันนี้อยากจะนำเสนอความสามารถของน้องนักเรียนนักศึกษา

แต่ว่าหารายได้พิเศษจากการเป็นช่างแต่งหน้า
นี่คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเลยนะ
รายได้ก็ดีทำให้คนสวยทำให้คนมีความสุข
ไปดูกันดีกว่าว่าผู้ที่มีความสามารถแล้วก็หารายได้นี้เป็นใคร
นี่เลยค่ะ กำลังตั้งใจจดจ่อแต่งหน้าให้นางแบบของเรานี่นะคะ โอ้โห
คนนี้ก็คือนายวุฒิชัยปานสิงค่ะ

เป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยหน้าตสินอ่างทอง

คือน้องยังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ

นี่ค่ะดูเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ครบครันประดุษช่างมืออาชีพ

ไม่ว่าจะเป็นแป้งรองพื้นบัชออนเขียนคิ้วอายเลยนะ
มีความตั้งใจมีความเชี่ยวชาญ
น้องบอกว่าอยากจะหารายได้เป็นทุนการศึกษาเพิ่มเติม
ก็เลยหาเวลาจากการเรียนนี่แหละค่ะ
เอาช่วงว่างเนี่ยมารับจ้างแต่งหน้า
แล้วก็แต่งได้หลายแนวด้วยคุณ ยังไง
แต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว

กิจกรรมงานแสดงต่างรับหมดไม่มีข้อยกเว้น
อันนี้เป็นแต่งหน้าแบบรำละครนะคะ

โกงเป็นคันศรแล้วก็สีเข้มเลยนะคะ
คือการแต่งหน้าแต่ละแบบก็จะมีวิธีการแต่ง

ตัวเองเนี่ยที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าชื่นชอบการแต่งหน้าแล้วก็ไปหาวิธีเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะอาจจะไม่ได้ไปร่ำเรียนในสถาบันในโรงเรียนแห่งไหนหรอก แต่ว่าฝึกฝนจากการหาแหล่งต่างๆเนี่ยดู ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอแต่งแล้วเห็นว่าฝีมือก็ใช้ได้อยู่นะเลยอยากจะหารายได้พิเศษเพิ่มเติมนะคะ
แต่น้องเนี่ยหารายได้พิเศษแบบนี้มากี่ปีแล้วมีรายได้เพิ่มเท่าไหร่ไปฟังน้องบอกกันเลยดีกว่าค่ะ ครับ แต่อายุตอนม ห้า ตอนนี้อยู่ปีสี่มห้ามหกปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่หกปีแล้วครับ แล้วเราแต่งแต่ละครั้งนี่คือค่าจ้างเท่าไหร่ยังไงครับ อืมค่าจ้างแต่ละครั้งนะครับแต่ก่อนก็จะราคาไม่สูงมากตอนนี้ก็ แต่ละหน้าก็จะแตกต่างกันออกไป

เพราะว่ามันจะมีทั้งแต่งหน้าโขนหน้าระบำหน้าเจ้าสาวหน้ารับปริญญาอะไรแบบนี้ครับ

แล้วค่ะ โอ้โหมห้านี่ผมยังเดินเตะอยู่ตามกำแพงโรงเรียนหญิงล้วนอยู่เลยนะ
โอ้โหคุณเดินไปอะไรเหล่สาวอยู่ชีวิตไร้แก่นสาร

คุณดูน้องผลงานฝีมือของน้องเขานี่แต่งลิเกก็ได้
ลำละครแบบนี้ก็ได้นี่นางยักษ์
โอ้ คุณไม่ใช่ง่ายนะการที่จะแต่งได้แบบนี้นะสวยแบบนี้

ให้แต่งหน้าคุณชนะให้เป็นณเดชน์ได้ไหม

เอางี้ดิฉันว่าเดี๋ยวดิฉันลองก่อน

ลองแต่งหน้าคุณชนะ ณเดชน์ ให้เป็น
ได้เหรอคะ เอาไหมเอาดี

ปากกาที่เขียนอยู่ไม่เอา
เขาต้องมีอุปกรณ์ที่มันเอาไว้แต่งหน้า

แล้วปากกาคันนี้ลบไม่ออกด้วย

อยากเป็นณเดชน์คุณก็เขียนสีนอนเนร
สละเอดอเด็กชอช้าง

ก็กลายเป็นหน้าที่เขียนคำว่าณเดชน์ติดอยู่ตรงหน้าผาก

แต่ว่าต้องถามน้องเขาเหมือนกัน
ถ้าอยากจะให้แต่งหน้าคุณชนะจริงหน้าขนาดนี้คิดยังไงคะน้อง
น่าจะเหมาโอ้โหหลายหมื่นอะ
คือคงรายได้ดีเลยแหละแต่งหน้าคนชนะเนี่ย
เพราะว่าใช้เครื่องสำอางเยอะด้วย
ว่าน้องเนี่ยสุดยอดจริงนะคุณผู้ชม
เรียกว่าเรียนหน้าตสินเนี่ยต้องแต่งหน้าอยู่แล้ว
แต่ถ้าแต่งในวิชาเรียนเฉยมันก็ทั่วไปไง
นี่น้องสามารถไปหาเป็นอาชีพเสริม
และต่อไปในอนาคตเป็นอาชีพหลักได้อย่างแน่นอนนะคะ
แล้วตอนนี้น้องบอกว่าภูมิใจมากเลย
เพราะบอกแม่เลยค่ะว่าตอนนี้ไม่ต้องส่งเงินให้แล้วนะแม่

นี่ไงไม่เหมือนคุณชนะเลย
เมื่อเช้ายังส่งไลน์หาคุณแม่อยู่เลย

มันไม่พอ แม่กำลังจะดีใจเลยเนี่ย

ถือว่าเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่นะ

ถึงจะสามารถทำงานหาเงินมีรายได้เสริมได้
ทำจากสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถนัดนั่นแหละ
ถ้ายังไม่เก่งก็ฝึกไปเยอะแบบน้องคนนี้

นี่เรามีช่องทางทางเฟซบุ๊ควุฒิชัยปานสิง
และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะจ๊ะ

แต่น้องบอกว่ายินดีไปทั่วราชอาณาจักรเลยนะจ๊ะ

ถ้าหากว่าอยากให้น้องเข้าไปแต่งนงแต่งหน้าให้